อย่างเจ้าหน้าที่สาธารณสุขท่านนี้
คือทำงานเลิกห้าทุ่มครึ่งนะครับ
ซักผ้ามันก็เวลาไม่เหมือนชาวบ้านเขา
แต่พอเอามาซักกับเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญกลางดึก
คนร้ายมาขโมยอะไรไปบ้าง
เสื้อผ้ากางเกงในปลอดปลอกหมอนเขาก็เอาไปเหมือนกันนะฮะ
คุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละครับ
ผู้หญิงเนอะอ่าผู้หญิงนะ
คือเป็นพฤติการของคนร้ายนะครับ
เป็นผู้หญิงอายุประมาณสักสี่สิบห้าได้
มาเปิดเครื่องซักผ้าหยิบเสื้อผ้าออกมาใส่ตะก้า

ไม่ใช่ของเขา คุณผู้ชมดูรู้ไหมว่าเป็นคนร้ายถ้าแบบผมไม่เล่ามา

ก็ปกติ แล้วไม่ได้หลบหลบซ่อนซ่อนใช่ไหมคะ นี่แหละครับ แล้วก็
มาเลือกเฉพาะไอ้ชิ้นที่ตัวเองเนี่ย
ต้องการแยกใส่ถุงผ้าจนพอใจและคราวนี้ก็เดินออกไป
เหตุเกิดที่ร้านซักอบเสื้อผ้าแห่งหนึ่งนะครับ
ในตลาดโพศีนะครับเขตเทศบาลนครอุดรธานีช่วงตีหนึ่ง
ถึงประมาณสักตีหนึ่งสามนาทีถึงตีหนึ่งยี่สิบเจ็ดนาที

ก่อนจะมา พบเนี่ยเจ้าของก่อนจะมาพบว่าเสื้อผ้าหายไปเนี่ย
ตอนเช้าแล้วนะครับคือมีการเปิดเผยบอกว่า
คนที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยนะเป็นนักวิชาการสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี

พี่พวกนี้ก็ทำงานไม่เป็นเวลาหรอกนะครับทำงานไม่เป็นเวลา
วันเกิดเหตุทำงานเสร็จห้าทุ่มครึ่งอย่างที่ผมนำเรียนไปตอนต้น
เอาผ้ามาซักจนมาพบว่าเสื้อผ้าหายไป
อะไรหายบ้างกางเกงในหายไปสี่ตัวครับ
เสื้อคลุมผ้าร่มสำหรับลงพื้นที่

เสื้อลนลงการฉีดวัคซีนแล้วก็ถุงเท้า
รวมมูลค่าแล้ว สามพันสี่ร้อย บาทได้
เจ้าของร้านเนี่ยมาช่วยตรวจสอบกล้องวงจรปิดให้นะครับ
เขาจึงเอาคลิปไปแจ้งความที่สพเมืองอุดรธานี
แต่ก็ยังไม่เข้าใจว่าคนร้ายจะเอากางเกงในไปทำไม

เพราะว่าจริงเอาไปซักเจ็ดตัวครับ
เขาเอาไปสี่ยังเหลือให้ใส่สามตัว
ก็ยังดีที่เหลือไว้ให้ใช้บ้างครับ
เหลือให้กี่ตัวครับ สามตัวครับ สามตัว
ทำไมเราถึงมาซักตอนกลางคืนครับปกติเราจะซักกลางวัน
ว่ามีกล้องวงจรปิด
ก็ไม่น่าจะมี ใครกล้าขโมยขนาดนี้ครับ
ตอนนี้ก็ได้แจ้งความไว้ที่สพเมืองนะครับ
ตำรวจก็ให้ข้อมูลว่า
คนคนร้ายเนี่ยลักทรัพย์เป็นประจำอยู่แล้วครับตำรวจกำลังเร่งหาตัวคนร้าย
หลังเกิดเหตุร้านต้องเอาป้ายมาติดแบบนี้เลยครับ
มาลงรูปภาพแล้วก็ข้อความให้คนร้าย
เอาเสื้อผ้ามาคืนภายในเจ็ดวันนะ

ไม่มีใครคอยดูคอยมาเก็บให้เนี่ยอืม
ขอความกรุณาตั้งเวลาไว้ที่ตัวท่าน

สันนิษฐานว่าคนร้ายอาจจะสติไม่ดีหรือเปล่า

ไม่ไม่เคยมีไอ้แบบนี้ทรัพย์สินหายเนี่ย
ยังดีนะเขาติดกล้องไว้แปดตัว

มีการเอาไปลงในเพจดังของอุดรธานีนะครับ

ในร้านสะดวกซักแบบนี้ฮะ

คนรู้จักใครช่วยสะกิดเอาของมาคืนด้วย
กล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเลยค่ะ ครับ